ทีนี้คุณผู้ชมคะตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
รถนำอัฐิและอังคารหลวงพ่อคูณ

เพื่อที่จะมาถึงที่จังหวัดหนองคาย
แล้วก็ขณะนี้เดินทางถึงที่บริเวณหน่วยรักษาความสงบเรียบร้อย
ตามลำแม่น้ำโขงสถานีเรือหนองคลายเรียบร้อยแล้วนะคะ
และขณะนี้ค่ะก็กำลังที่จะทำพิธีลอยอังคารหลวงพ่อคูณ
ดังนั้นเดี๋ยวเราไปติดตามบรรยากาศสดเลยนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณพลอยสจีฤทธิสิน
รายงานสดมาจากริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายค่ะ

พระที่อยู่ ค่ะอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านะคะ
คุณผู้ชมค่ะก็จะพบกับนะคะขบวนค่ะของเท่าอัฐินะคะ
ที่ขณะนี้นะคะคาดว่าได้เข้าสู่ตัวเมืองหนองคายนะคะ
เพื่อที่จะเดินทางมายังที่บริเวณสถานีเรือหนองคายแห่งนี้ค่ะ
ไปลอยอังคารนะคะยังบริเวณพระธาตุกลางน้ำค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่บริเวณลานอเนกประสงค์แห่งนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
ก็จะเห็นนะคะว่าได้มีพุทธศาสนิกชนนะคะ
รวมถึงประชาชนที่รักและศรัทธาในหลวงพ่อคูณนะคะ
ได้เดินทางมาเพื่อที่จะร่วมชมด้วยเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งประชาชนเองนะคะก็ต่างจับจองพื้นที่บริเวณริมตลิ่งนะคะ
เพื่อที่จะเฝ้าชมนะคะขบวนค่ะระหว่างที่กำลังลอยอยู่บริเวณริมแม่น้ำโขงนะคะ
โดยได้มีการมาตั้งเต็นต์นะคะที่บริเวณริมท่าเรือแม่น้ำโขงนะคะ
ซึ่งเต็นต์นั้นนะคะแบ่งเป็นสามเต็นต์ด้วยกันค่ะ
มีเต็นต์ของประชาชนนะคะเต็นท์ของเจ้าหน้าที่ค่ะเต็นท์ของหน่วยพยาบาลนะคะ
แล้วก็จะมีเต็นท์อีกส่วนหนึ่งไว้เป็นเต็นท์สำหรับโรงทานค่ะ
จากภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะคะอีกไม่กี่นาทีแล้วนะคะ
ขบวนนั้นก็จะเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
ขณะที่บริเวณรอบๆนะคะประชาชนเองค่ะก็ต่างได้มาเฝ้ารอนะคะเพื่อที่จะชมนะคะเป็นอย่างมากค่ะ
เดี๋ยวนะคะดิฉันจะพาไปพูดคุยนะคะ กับประชาชนค่ะที่เดินทางมา สวัสดีค่ะ อันนี้เดินทาง
ก็ตั้งใจจะมาส่งหลวงปู่
พิธีลอยพวงมาลัยหนึ่งพวง ประธานพิธีลอยอัฐิและอังคาร ลงใน แม่น้ำโขง บริเวณพระ ธาตุกลาง น้ำ เป็นครั้งสุดท้ายค่ะเคย เคยพบ เจอเคยได้มีโอกาสพูดคุยกับ ท่าน
เคยค่ะ เคยถ่ายรูปด้วย แล้วก็

คติธรรมอะไรที่แบบว่าสอนใจบ้างไหมคะ?
เกี่ยวกับท่าน ก็อยู่อย่างไม่ประมาท

และวกกลับ อันนี้ก็คือมาส่งท่านเป็นครั้งสุดท้ายใช่ไหมคะ เข้าอัฐิ
ค่ะอย่างที่เห็นนะคะว่าประชาชนค่ะต่างก็มาเฝ้ารอนะคะ
ขบวนค่ะเท่าอัฐินะคะที่จะมาถึงที่นี่ในอีกไม่ช้าค่ะ
ซึ่งเดี๋ยวทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีเองนะคะก็จะเกาะติดนะคะ
ลงเรือนะคะไปเพื่อที่จะลอยอังคารยังบริเวณริมแม่น้ำโขงด้วยนะคะ
แล้วก็จะรายงานให้คุณผู้ชมรวมถึงในสถานีทราบต่อไปค่ะ
พลสจิริติสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากบริเวณสถานีเรือหนองคายริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคายค่ะ ครับ
ขอบคุณนะคะคุณพลอยสจีแล้วก็ถ้าเกิดมีบรรยากาศเพิ่มเติมยังไงคุณผู้ชมติดตามได้นะคะ
ผ่านทางหน้าจอไทยรัฐทีวีเพราะว่าถ้าเกิดว่าเริ่มพิธีแล้วเดี๋ยวเราจะตัดให้ชมภาพบรรยากาศสดๆกันเลยนะคะ
ครับคุณประทีบซึ่งเป็นหลานของหลวงพระคูณได้เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
ก็ว่ามีคนถามมากมายว่าทำไมต้องลอยอังคารที่จุดนี้จุดที่เจดีกลางน้ำที่หนองคาย
สำหรับจุดลอยอังคารหลวงพระคุณท่านเลือกเอาไว้ที่บริเวณพระธาตุกลางน้ำที่แม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย
เพราะว่าเป็นจุดที่หลวงพระคุณเคยใช้เป็นเส้นทางทุดงผ่านจุดนี้ไป
แล้วก็ข้ามไปยังฝั่งลาวท่านก็เลยอยากให้ท่านกลับมาที่จุดนี้อีก
ใช่ แล้วก็อย่าง ที่บอกว่าเงินบริจาคนี่คือบริจาคให้กับพระ สังฆราชของทางฝั่งลาวนั่นเองนะครับอืม

ใช่ค่ะหนึ่งล้านบาทแล้วก็เลยทำให้ชาวลาวเนี่ยรักแล้วก็ศรัทธาในตัวหลวงพ่อคูณนะคะ